ในการที่เราจะรวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาล เราจะไม่ทำอะไรนอกกติกา เราจะไม่ทำอะไรที่ไร้มารยาท พวกเราซึ่งถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่พี่น้อง

นั้นเท่านี้นั้นเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ได้เท่าไหร่เพราะตัวเลขเปลี่ยนทุกวัน
ดังนั้นการที่เกิดการรวมตัวกัน
แล้วอ้างความชอบธรรมนั้นเนี่ย

ยังไม่ได้มีที่มาของข้อมูลที่ถูกยืนยัน

พรรคของกลุ่มของพวกเขา
เป็นพรรคที่รวบรวมเสียงได้มากได้

ถ้าดูในการแถลงจริงๆแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะเรียกกี่พรรคแน่นะครับ

ที่จะทำให้รู้สึกว่ามีความชอบธรรม

ว่าพรรคจึงเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็เรียนไป

ทั้งประเทศ หยุดได้แล้วครับกับการอ้างฝ่ายประชาธิปไตย เพราะว่าการเลือก
ครั้งนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้คะแนนเสียงจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม ทุกคนเข้าสู่การเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกัน

ในช่วงสายที่เห็นมีการแถลง

แต่ว่าคุณภูมิธรรมก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นเพจส่วนตัวนะคะ

ยังอยู่กับทางฝากที่มีการแถลงข่าว
นำโดยพักเพื่อไทยแน่นอนนะคะ

พลังประชารัฐเองก็พูดก็มีประเด็นนะคะ

ตกลงว่าคะแนนความนิยม

ก็ตามปกติเขาก็ดูจากที่นั่ง
อย่าลืมว่าระบบเลือกตั้งรอบนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะมีคำอธิบายที่นั่งและเสียงของประชาชนแบบไหนนะคะ
แล้วก็อย่าลืมว่าด้วยระบบที่ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ต้องยอมรับว่าทางฝากของเพื่อไทย
ก็วางแผนมาเพื่อแก้ทางกับระบบเลือกตั้งแบบนี้ถึงแตกออกมาไงคะแล้วก็ส่งไม่ครบ
บางคนอ้างถามบอกว่าเอ๊ะตกลงถ้าเขาส่งครบสามร้อยห้าสิบนี้ จะมีคะแนนดิบต้องเอามาสู้กันหรือเปล่า
แต่นั่นยังไม่พอค่ะยังมีหลายต่อหลายเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่ากันตรงไปตรงมาพูดต่อหน้าแขกรับเชิญจริงไม่ได้อยากได้มาเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยค่ะอยากจะได้คุณหญิงสุดารัฐ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
คิวคุณหญิงยังไม่ได้แต่ว่าจะค่อยไล่เรียงคุยกันไป
กว่าจะมีการประกาศคะแนนดิบท้ายสัปดาห์นี้
กว่าจะมีการประกาศวันสำคัญคือวันที่เก้าพฤษภาคม

หัวหน้าพักอนาคตใหม่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสวัสดีค่ะ

กระเซาเล่นนะคะเดี๋ยวฟ้ามาถล่มเละเลยค่ะไทยรัฐ
คุณธนทรค่ะใช้คำให้ถูกก่อน
คือตกลงวันนี้เรียกคือแท็กในโซเชียลมีเดีย
มันขึ้นตั้งรัฐบาลนะคะคนก็เข้าใจว่าก็ต้องตั้งรัฐบาล
เวลาเราพูดกันเราก็พูดว่ารวมเสียงตั้งรัฐบาล
ตกลงวันนี้เรียกตั้งรัฐบาลป่ะคะ
รายละเอียดขนาดนั้นก็คงยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
แต่คืออย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวร่วมพรรคที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
แนวร่วมของพรรคที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจนะครับ
ผมคิดว่าสองวันมานี้มันคุยการตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหรอกฮะมันเพียงแค่สองพรรคเองเออ
มันเป็นเพียงแค่สองวันหลังการเลือกตั้งเองนะครับ
การจัดตั้งรัฐบาลได้มันก็ต้องคุยกันเยอะว่า
ตกลงเราจะผลักดันวาระอะไรในสังคมไปข้างหน้าร่วมกันบ้างนะครับ
มีวาระไหนของเราที่พักร่วมอื่นไม่สบายใจ
มีวาระไหนของพักร่วมอื่นเราไม่สบายใจนะครับ
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร

ดังนั้นผมคิดว่า
ดังนั้นผมคิดว่าจะเรียกได้ว่ามีความเข้าใจกันระดับหนึ่ง
ว่าเราอยากจะทำงานผลักดันให้ไปถึงการร่วมรัฐบาลกันได้
มีความเข้าใจกันในระดับนี้นะครับ
ให้เรียกวันนี้ที่นั่งเรียงหน้ากระดานยาวเรียกว่าอะไรคะ?

แนวร่วมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ดิฉันเข้าใจถูกว่าคุณมิ่งขวัญอยู่แน่
คนที่นั่งบนเวทีเข้าใจตรงกันว่าอยู่แน่ถูกไหมคะ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ครับ

แล้วผมเองก็เชื่อว่าคุณมิ่งขวัญในฐานะที่ผมไปออกเวทีกับคุณมิ่งขวัญมา
หลายเวทีมากนะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยคุณมิ่งขวัญก็ยืนยันกับเรื่องนี้กับผมตลอด
บนเวทีดีเบตต่างนะครับ
ดังนั้นผมเชื่อว่าคุณวิ่งขวัญไม่น่าจะเปลี่ยนใจ
ไม่น่าจะทรยศกับคำพูดของตัวเอง
คุณธนทรพักอนาคตใหม่หรือว่าคนบนเวทีทราบมาก่อนไหมคะว่าวันนี้คุณมิ่งขวัญไม่ขึ้นเวทีด้วย

ซึ่งตะขิดตะขวงใจมีคำถามแคลงใจอะไรกันไหมคะบนเวทีได้คุยกันส่วนตัวไหมคะ
คือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นพรรคที่เป็นคนประสานงานในฐานะพรรคที่ใหญ่ที่สุดเป็นคนประสานงาน
เราเองก็พรรคเพื่อไทยก็แจ้งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคุณมิ่งขวัญจะไม่มานะครับ
แต่คุณมิ่งขวัญ ยืนยันว่าให้ใช้ชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ได้เลยนะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยก็แจ้งเราว่าคุณมิ่งขวัญเองก็ติดงานที่กกต.
ซึ่งเป็นงานของแกที่แกนัดไว้ตั้งแต่อะไรแล้วนะครับดังนั้นนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้รับแจ้งจากทางพรรคเพื่อไทย นะครับ ค่ะ
จริงที่ที่ถามหลานเอกก่อนเพราะเห็นนั่งกับลุงมิ่งหลายเวที ช่วยกันถือป้ายมุ้งมิ้งนะคะ
ในแล้ว วิธีการเป็นไงคะคือดิฉันไม่ค่อยรู้เวลาที่แบบเขาต่อสายคุยกันจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะ
มันไม่ต้องมานั่งอะไรให้เห็นนะ ใช่ไหมคะครับ ครับครับครับ
คุณธนทรติดตามการเมืองมาก็ไม่เคยต้องเห็นว่าใครเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
คนที่ผลักดันนี่คือเพื่อไทยหรืออนาคตใหม่คะแบบนี้ที่เขาไปถ่ายรูปกันเยอะแยะเนี่ยค่ะ
ก็คือเราเห็นว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขีดเส้นตรงนี้ไว้ก่อนขีดเส้นสองร้อยห้าสิบบวกไว้ก่อน
เพื่อให้สังคมเห็นว่าเราทำงานเต็มที่เพื่อต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
ถ้าไม่มีเอกสารอะไรสักฉบับหนึ่งมันจะไม่มันจะไม่เหนียวแน่นมันจะไม่หนักแน่นพอที่จะบอกสังคมว่าสองร้อยห้าสิบบวก
พร้อมที่จะต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสชนั่นก็คือเหตุผลว่าวันนี้มันต้องเซ็นเอกสาร
ไม่งั้นมันไม่หนักแน่นพอที่จะยืนยันกับสังคม นะครับ
เขินไหมเขินไหมต้องเซ็นอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่เขินนะผมคิดว่าเป็นเรื่องดีเป็นผมคิดว่าเป็นเรื่องดีที่เราบอกสังคืออย่างนี้
ผมก็ต้องบอกว่า ผมบอกด้วยความเป็นกังวลใจนะครับว่าเรากาดตกไม่ได้
ถึงแม้ว่าคะแนนรวมกันแล้วมันจะถึง สองร้อยห้าสิบห้า เกิน สองร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับบอกว่าสบายใจไม่ได้เลย
จำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างหนักแน่นเดินข้างหน้าต่อไป
เพราะทางพรรคพลังประชารัฐเป็นที่ชัดเจนตั้งใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่ง นะครับ
อันนี้ชัดเจนแล้วเราก็รู้ว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรค ที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อสืบทอดอำนาจของคสชอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นเพื่อที่จะสกัดกั้นการกลับมาของอำนาจของคอสชมันมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
จะต้องขีดเส้นนี้ให้ชัดเส้นสองร้อยห้าสิบนะฮะ แบบแบบ
แบบที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ยนะคะเป็นแนวคิดหลัก ของเพื่อไทยหรือของอนาคตใหม่
ก็ตกลงร่วมกันนะฮะตกลงร่วมกันทุกพักว่าจำเป็นจะต้องมีเอกสารอะไรสักฉบับหนึ่งออก
แต่คนที่ดำเนินการในการประสานงานเป็นเพื่อไทย

ไม่ต้องช่วยคุยกับใครให้แทนเพื่อไทย
ไม่ไม่ได้เราไม่ได้ช่วยคุยกับใครให้นะครับ
แล้วตอนที่เพื่อไทยโทรคุยนี่โทรคุยกันตั้งแต่ตอนคืนคืนไหนคะ
ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมก็ได้มีการคุยกับทางคุณสุดารัตน์ นะครับ ค่ะ
เราก็ได้คุยกันอย่างแรกสุดเลยเราก็แสดงความดีใจนะครับ
แสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งก็เป็นมารยาทอยู่แล้ว
ในฐานะพรรคที่ ได้จำนวนสสมากที่สุดนะครับในสภาผู้แทนราษฎรหลังการเลือกตั้ง
เราก็แสดงความยินดีนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับว่าจะร่วมกันหรือเปล่านะครับ
เราก็ยืนยันกับทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปว่าพรรคของเรามี มีอุดมการณ์ชัดเจนนะครับ
ในเรื่องการร่วมกับพรรคอื่นนั่นก็คือเราอยากจะเห็นการผลักดันวาระที่ก้าวหน้า นะครับ อืม
ที่แรกก็ต้องให้เกียรติเพื่อไทยนะครับก็ต้องให้เครดิตเพื่อไทยว่าเพื่อไทยเองก็ใจกว้างมาก
บอกว่าเฮ้ยถ้า ถ้า พัก อนาคตใหม่ติดขัดเรื่องคุณสุดารัตน์ไม่ได้เป็นสส
จะเอาตำแหน่งนายกให้ อนาคตใหม่ก็ได้พรรคเพื่อไทยก็พูดอย่างนี้ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเครดิต
พรรคเพื่อไทยจริงๆที่ใจกว้างมาก เห็นภารกิจในการต่อต้านการสืบทอดอำนาจมาก่อน ค่ะ
ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเฮ้ย พรรคอนาคตใหม่ถ้ายืนยันว่าสสต้องเป็นนายกรัฐมนตรี เอ่อเอาตำแหน่งนายกไปก็ได้นะ
พรรคเพื่อไทยก็พูดอย่างนี้ผมยืนยันว่ามีการพูดกันจริงอย่างนี้นะครับเรา ก็พูดกันตามตรงเหมือนกันว่าเราก็บอกพรรคเพื่อไทยไปเหมือนกันว่า ไม่มีปัญหาอันนี้เราไม่คิดว่าเป็นข้อต่อรองในการร่วมรัฐบาลข้อต่อรองในการร่วมรัฐบาลของอนาคตใหม่ก็คือเงื่อนไขสามข้อที่เรายื่นไป นะครับที่เรายื่นไปก็คือต้องมี ค่ะ อืม
มันไม่รู้ว่าใครจะใครจะ ใครจะนำนะครับเราก็ ใครจะนำ
พอไม่รู้ว่าใครจะนำเราก็ไม่กล้าติดต่อกัน

พอเห็นชัดว่าเพื่อไทยนะครับมีคะแนนนำ นะครับ
แล้วก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับ
รู้สึกว่าตอนนั้นมัน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือไงเนี่ยแหละ
แล้วพอมันน่าจะชัดเจนว่าเพื่อไทย ได้สสที่หนึ่งแน่นอน

ดังนั้นก็โอ้โหผมจำเวลาไม่ได้แต่เข้าใจว่าสัก

เพราะว่าในช่วงต้นคะแนนมันจะสูสีมาก
ความสูสีเรื่องหนึ่งนะคะส่วนความแกว่งไปแกว่งมาก็อีกแบบ

ส่วนการตะกุกตะกักก็มีนะในช่วงหัวค่ำ

เรียนถามแบบนี้ค่ะตอนที่เพื่อไทยโทรคุยในรายละเอียด
ไม่ใช่วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าหลังจากนั้นในรายละเอียด

ยังนะ อ่า แค่นับนับคะแนนก็ปวดหัวกันแล้ว
คือสองวันที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้างนะครับ
วันที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆคุยกับเพื่อไทยน้อยมากนะครับ
คุยกัน ที่ลักษณะเป็นคุยกันเพื่อ ตกลงจังหวะก้าวกัน
ผมว่าครั้งสองครั้งเองมั้งในสองวันที่ผ่านมาไม่ได้คุยเยอะเลย
เราคุยกันคืนนั้นเสร็จก็บอกโอเค เราไม่ก้าวไก่
ในฐานะ ที่ไม่ใช่พัก ที่ได้จำนวนที่นั่งอันดับ
หนึ่งเราไม่ก้าวไก่ให้เพื่อไทยไปทำเพื่อไทยก็ไปรวมรวมอะไรเสร็จก็โทรมา
โทรมาบอกว่าโอเครวมได้เกินสองร้อยห้าสิบแล้วนะเราก็ปรึกษากันเมื่อวานว่า
เฮ้ย ถ้ารวมได้แล้วมันต้องจำเป็นจะต้องประกาศกับสาธารณะ
เพื่อขีดเส้นอย่างที่ผมบอก สองร้อยห้าสิบ บวกไว้ให้ชัดเจน นะครับ อืม
ดังนั้นคุยกันจริงก็ครั้งสองครั้งเองนะครับ
ส่วนเราใช้เวลาไปทำอะไรส่วนใหญ่ไป confirm
เรื่อง confirm เรื่องคะแนนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปวดหัวมาก
ผมต้องพูดตรงมันมีความไม่ปกติในการเลือกตั้งครั้งนี้เยอะมาก
ทั้งในระดับเขต และอย่างที่เราเห็นในในเชิงระบบ ทั่วประเทศนะครับ
คือเราเห็นทั้งสองแบบนะฮะดังนั้นเราใช้เวลาในช่วงสองวันนี้
อยู่กับคะแนน อยู่กับคะแนนนั่ง confirm คะแนนกันว่า
ตกลงคะแนนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะไม่ง่ายเลยครับไม่ง่ายเลย
ขอสุดท้ายประเด็นคุณหญิงสุดารัฐเรียนทราบว่าอนาคตใหม่ได้เคยชี้แจงแล้วนะคะว่า
เอ๊ะก็คุณหญิงสุดารัฐไม่ได้เป็นสอสอเนื่องจาก คือระบบเลือกตั้งอะนะเข้าใจ
แต่ทีนี้เมื่อถึงสุดท้ายปลายทางแล้วบรรทัศน์สุดท้ายของคุณหญิงสุดารัฐ
ก็ยังไม่ได้เป็นสอสอเนี่ยทำไมอนาคตใหม่จะจะยอม เอางี้ถ้าคนนอกมองแบบจับผิดนะคะ
คือเหมือนยอมถอยอะเหมือนแบบเจรจาต้าอวยกันอะได้พี่ไม่เป็นไรหรอก

ผมต้องบอกว่าเราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไร เราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรก่อนครั้งนี้นะครับ
น้ำหนักของการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็พูดมาตลอดภารกิจอันดับหนึ่งก็คือการหยุดยั้งอำนาจ
การสืบทอดอำนาจของคอสชนี่คือน้ำหนักมันอยู่ที่เรื่องนี้
นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนตัวของคุณสุดารัตน์เนี่ยนะครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสสแต่แสดงเจตจำนง

อันดับหนึ่งคือคุณวิโรธซึ่งก็คือหัวหน้าพัก

ดังนั้นก็เห็นแล้วว่าคุณสุดารัฐ
มีความแสดงแสดงความจริงใจจริง

มันทำให้ มันทำให้

เพราะวิธีกฎกติกาแบบนี้เอง

ต้องได้รับการต้องมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล

เพื่อรักษาอันนี้ไว้เนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่า

ไม่ใช่เรื่องพรรคอันนี้เป็นเรื่องหลักการ
เราไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้เพราะอันนี้เป็นพักเพื่อไทย
เราไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่า
เป็นคุณหญิงสุดารัฐถ้ามันเกิดเหตุ
การแบบนี้ขึ้น ต่อให้เป็นพรรค พรรค พรรคอะไรดีพรรค พรรคใดก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะยืนยันหลักการแบบนี้เหมือนกันใดก็แล้วแต่

คือที่อนาคตใหม่มองเนี่ย

แต่เธอไม่ได้เป็นสอสอเพราะระบบการเลือกตั้ง

แต่ไม่ใช่ไม่เป็นสอสอโดยเจตจำนงหรือความตั้งใจ

คือแค่นี้ที่อนาคตใหม่รู้สึกว่ารับได้

น้ำหนักก็คือการสร้าง

อันนี้เป็นอันดับหนึ่งน้ำหนักอยู่ตรงนี้

ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือการหยุดยั้ง

หนีไม่ออกเลยแล้วประเด็นนี้ผมคิดว่าสำคัญด้วย

เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้

ก็จะพัง ก็จะเกิดการเลือกตั้งใหม่

ผมไม่อยากจะ

รัฐประหารปีห้าเจ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ย

ห้าปี ไม่ อืม

ปีก็ต้องไปแต่นี่ลากมาได้

ผมคิดเหมือนกันถ้าพลังประชารัฐกลับมามีอำนาจได้

ทั้งหมดได้เหมือนเดิมอีก
และคามินี่มีแจ็คเก็ตประชาธิปไตยอีก

ผมคิดว่าโอกาสแบบนี้

ประเด็นที่คุณธนทรบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เขามีแจ็คเก็ตหรือเขามีเสื้อคลุมก็แล้วแต่
ว่าคุณเรียกเขาแบบนั้นมันถูกหรือและ
แต่คำถามคือถ้าเขามีคะแนนขนาดนี้แล้วทุกคนก็โอเคมันสร้างประเพณีใหม่ได้ไหมล่ะ

พรรคพลังประชารัฐวันนี้นะครับ เราถึงมาพูดกันว่า ตัวเลขวันนี้ยังไม่นิ่งเลย
ประกาศไปนะครับตั้งขั้วตั้งซีก ได้คะแนนแล้วเท่านี้เนี่ยเนี่ย
อย่างเงี้ยเกิดใบแดงขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนได้เลยเหมือนกันนะครับ
เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่ได้ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เท่าไหร่
เรามาทำงานของเราเตรียมให้พร้อมตัวเลขนิ่งปุ๊บเดินได้เลยนะครับ
ไม่ต้อง มาใช้เวลาในเรื่องของแถลงนู่นนี่นั่นนะครับ
ก็เท่าที่ตัวเลขมีนะครับเราก็บอกว่าถ้าตัวเลขเป็นเช่นนี้นะครับ
เราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมา ในเสียงคะแนนนิยมถึงประมาณนี้นะครับ
เราก็พูดตามตัวเลขซึ่งมีในขณะนี้นะครับ แต่ว่า เมื่อตัวเลข ถูกยืนยันมาแล้ว
ครั้งไหนมาก่อนนะคะ แล้วแล้วแล้ว
ธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นฉบับใหม่นะครับที่กำหนดกลไกนะครับ
ว่าเป็นแบบสัดส่วนผสม เพราะฉะนั้นคะแนนนิยมหรือคะแนนรวมเนี่ยนะครับ
ย่อมมีความสำคัญนะครับไม่ใช่ดูแต่เขตนะครับ
เพราะว่าคะแนนนิยมคะแนนรวมเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งสะท้อนเสียงของพี่น้องประชาชน
ทุกคนที่มาลงคะแนนนะครับ ทุกคนที่มาลงคะแนน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
พรรคพลังประชารัฐนะครับจึงยึดมั่นอยู่ในจุดที่ว่า
คะแนนตรงนี้มีความสำคัญครับ เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนคนไทย
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับแต่เราพูดมาแต่ต้นว่า
การที่จะการที่จะรวบรวมเสียงนะครับพรรคหรือกลุ่มพรรคไหน
รวบรวมเสียงได้เนี่ยก็มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลได้
เราไม่ได้ไปปิดกั้นใครนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นเราไม่มาออก
เสียงเรียกร้องว่า ให้เราตั้งก่อนไม่มีคนอื่นจะพูด
เราไม่เคยพูดนะครับถ้าท่านกลุ่มไหนตั้งได้
ตัวเลขนิ่งแล้วได้เลย อยู่ในกระบวนการอย่างที่ผมเรียนนะ
เราเราเอ่อขอสงวนชื่อไว้ก่อนว่าพรรคไหนบ้างที่เราคุยกันอยู่นะครับ
ให้ให้เกียรติเขาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องคะแนนนะคะ
คุณธนทรแต่ว่าประเด็นเรื่องเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงแจ็คเก็ตประชาธิปไตย
เสื้อคลุมประชาธิปไตยใดก็แล้วแต่แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะ
เพราะก็ใช้การเลือกตั้งเดียวกันมานะคะ จะไป จะไปต่อว่าต่อขาน อืมอืม
จะไปบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยเขาสืบทอดอำนาจ
ดิฉันว่ามันผ่านการเลือกตั้งมามันอาจจะใช้วาธกรรมพวกนี้ไม่ได้แล้วอะคะ
โอเคผมจะชี้ให้เห็นนะครับคืออย่างแรกก่อน
แค่ชื่อพรรคก็สอดคล้องกับโครงการของรัฐบาลชุดปัจจุบันแล้ว นะครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองก็เห็นได้ชัดว่า
รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ก็คือหัวหน้าคสชหัวหน้าคณะรัฐประหาร
อกจากนี้เราก็ยังเห็นการใช้งบการใช้อิทธิพลของรัฐ
ที่อาจจะหนุนเสริมให้เกิดความนิยมของพรรคพลังประชารัฐ
นี่คือสิ่งที่พวกเราเห็นมาตลอดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา
ก็ต้องบอกว่า เหตุผลที่ทำให้เราต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไร
เพราะคอสชเองตั้งแต่ตั้งขึ้นมา มีการวางกลไกมีการวางกลยุทธ์ต่าง
เพื่อนำไปสู่จุดนี้ จุดที่จะสืบทอดอำนาจผ่านการเลือกตั้งไว้แล้ว
เหมือนกับเหมือนกับการทำรัฐประหารครั้งอื่นๆนะครับ
เพื่อเพราะท้ายที่สุดมันต่อต้านกระแสประชาชนที่ต้องการการเลือกตั้งที่ต้องการประชาธิปไตยไม่ได้
ท้ายที่สุดต่อต้านกระแสแรงกดดันจากต่างชาติไม่ได้
จะช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องมีการเลือกตั้งถูกไหมครับ
ดังนั้นสิ่งที่ทำก็คือรัฐมนูลก็ร่างเองนะครับ
ยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปีก็ร่างเอง กรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปีก็แต่งตั้งเอง
สวก็แต่งตั้งเอง นะครับกรรมการ กรรมการในองค์กรอิสระต่างๆนะครับ
ก็แต่งตั้งผ่านสนชซึ่งสนชก็คสชก็เป็นคนแต่งตั้งสนชขึ้นมาเอง
ดังนั้นจะเห็นเลยว่ากลไกต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมารองรับการสืบทอดอำนาจแล้ว
ขาดอย่างเดียวคือพรรคการเมือง ตั้งพรรคการเมืองนี้ขึ้นมา
ใช้ทั้งงบรัฐเราจะปฏิเสธยังไงได้ยังไงหนึ่งอาทิตย์ก่อนการเลือกตั้ง
เพิ่งไปเพิ่มงบอสม นะครับงบอสมนี่เพิ่มจากเท่าไหร่นะ
ถ้าผมจำไม่ผิดจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพัน เพิ่มขึ้น สี่ร้อยสำหรับอสมเกือบล้านคน
นี่คือเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนการเลือกตั้ง
ซึ่งถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการจริงมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ออกนโยบายที่นำมาสู่การใช้งบประมาณที่ผูกพันไปถึงรัฐบาลต่อไปไม่ได้
ในระหว่างที่คุณเป็นรัฐบาลรักษาการ
นี่ยังเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มอยู่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้น
การเลือกตั้งหมดแล้ว จบไปแล้ว
ยังเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มต่อไปอีกอย่างน้อยสองเดือน
ยังไม่รู้ว่าสองเดือนนี้รัฐบาลชุดนี้จะทำอะไรอีก
ดังนั้นถ้าพิจารณาดูกลไกทั้งหมดจะเห็นได้เลยว่า
นี่คือพรรคที่สืบทอดอำนาจของคสช.

คุณธนทรเรื่องตัวเลขเรียนขอใช้คำว่าคะแนนดิบนะคะ
ก็คือคะแนนที่ประชาชนเลือกเข้ามา
มันทิ้งห่างกันพอสมควรที่เรียนเข้าใจสิ่งที่ทุกท่านพูดมาทั้งหมด
ว่าเขาไม่ทำกันมันควรจะอย่างนั้นมันควรจะอย่างนี้
แต่ด้วยคะแนนที่พลังประชารัฐได้คะแนนดิบมามากขนาดนี้
มันอาจจะมันอาจจะเป็นโอกาสที่หยิบยกขึ้นมาเพื่อถกเถียงกันไหมว่า
ถ้ายอมรับแบบนี้ก็ได้ก็สร้างมาตรฐานใหม่ก็ทำได้เหมือนกัน
คืออันที่หนึ่งนะครับ นี่คือกติกาของประชาธิปไตยแบบตัวแทน
เลือกตัวแทนเข้าไปแล้วให้ตัวแทนเลือกผู้นำฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎร
อันที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าจะนับคะแนนดิบแบบนั้น
ก็ต้องไปเลือกผู้นำของรัฐบาลโดยตรง
ซึ่งมันไม่ใช่ที่ผ่านมาเราก็ใช้กฎกติกาแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัย
ผมคิดว่าคนอ้างก็คงรู้ดี นะครับว่ากฎกติกาในประเทศไทยเป็นยังไงที่ผ่านมา
เพียงแค่ต้องการแสวงหาความชอบทำให้กับตัวเองเท่านั้นเอง

คือ ก็ตัดสินในสภาสภาตัดสินไง ไม่

ใครจะไปบอกว่าไม่ได้พลังประชารัฐจะเอา
คะแนนเสียงประชาชนอันนี้มาอ้าง

ใครจะเป็นคนตัดสินคะถ้าพักอื่นเขาโอเค
คุณธนทรและพักทางฝั่ง
คุณธนทรจะไปว่าอะไรพักอื่นเขาได้

คะแนนดิบมันยกมือกันด้วยเสียงสส

มือของสสที่เป็นตัวแทนประชาชนในสภา

อุตมะก็บอกไว้เหมือนกันนะคะว่าตัวเลขยังไม่นิ่ง
แล้วหลายพักก็ใช้คำนี้ว่าตัวเลขยังไม่นิ่ง

คำถามคือว่าเตรียมรับความไม่นิ่งของตัวเลขไว้

คุณผู้ชมคะกลับมาประเด็นเรื่องของ

คุณธนทรก็ต้องทราบว่าตัวเลขยังไม่นิ่งทุกพัก ครับ
และที่น่าจะสั่นไหวที่สุดก็น่าจะเป็นพรรคคุณนะคะ

คืออย่างนี้ต้องบอกว่าตัวเลขไม่นิ่งพูดผิด
ตัวเลขมันนิ่งแล้วแต่ไม่มีใครเห็น

ข้อเท็จจริงก็คือนี่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
ชั่วโมง สาม วัน ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว สาม วัน นะครับซึ่งไม่มี
ซึ่งไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนในในประวัติศาสตร์อันใกล้นี้ ที่ผ่านการเลือกตั้งสามวันและคะแนนยังไม่ออก

ผมเข้าใจว่าทางกรกตเองไม่กล้าเปิดคะแนน

มันมีกฎกฎอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าถ้ามันถ้ามีการรับรองผลถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้
ผมเข้าใจว่ากกตอาจจะเกรงกลัวว่ากะจะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรก่อนพระราชพิธีสำคัญ
ดังนั้นก็เลยนับคะแนนแค่ เก้าสิบสี่ แล้วหยุดไว้
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องการเข้าใจที่ผิด
ก็ต้องบอกว่าการนับคะแนนให้หมดแล้วประกาศคะแนนไม่เกี่ยวอะไรกับการรับรอง
หมายความว่าเรารับรองให้เพียงแค่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับรองสส
นะครับเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือก็คือเอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน รับรองแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนก็เปิดสภาไม่ได้แล้ว
นะครับ อันเนี้ยสามารถทำได้คือประกาศให้ได้ แล้วก็รับรองแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้ากลัวว่าจะมีการเปิดสภา อืม

ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่ทำก็คือเราได้ไปเรียกร้องกับกกตโดยอ้างพรบข้อมูลข่าวสาร
เพื่อให้มีการเปิด เพื่อให้มีการเปิดคะแนนดิบ
คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและผลการนับคะแนนของทุกหน่วยทั่วประเทศ
เราต้องการเห็นข้อมูลตรงนี้ประชาชนทุกคนสื่อมวลชนทุกสำนักนักวิชาการทุกคน
ต้องการเห็นข้อมูลตัวนี้ เพราะตอนนี้ประชาชนทุกคนเคลือบแคลงสงสัย ว่าทำไม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงผ่านไปยังไม่เปิด
ผมก็ต้องบอกว่ามีกลุ่มคนที่เริ่ม รณรงค์ ล่ารายชื่อรวบรวมรายชื่อเพื่อถอดถอนกกตแล้ว
เข้าใจว่าตัวเลขน่าสุดน่าจะใกล้ล้านแล้ว ต้องบอกว่านี่เป็นวิกฤตศรัทธาของกกต วิกฤตศรัทธาขององค์กรอิสระ
ตั้งแต่มีองค์กรอิสระมาในรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้
วิกฤตศรัทธาต่อองค์กรอิสระครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่หนักหนาสาหัสที่สุด
ไม่มีองค์กรอิสระไหนเคยโดนลงชื่อถอดถอนเกือบหนึ่งล้านรายชื่อมาก่อนใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ตั้งแต่มีองค์กรอิสระไม่มีมีกรกตชุดเนี่ย
ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมากพรรคอนาคตใหม่ได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่
คือหนึ่งเราเรียกร้องด้วยตัวของพรรคเราเอง ใช้พรบข้อมูลข่าวสาร นะครับ
ไปไปแล้ว วันนี้เราได้ร่วมกับพรรคการเมืองอื่นเรียกร้องกับกกต.ไปอีกทางหนึ่งนะครับ
ดังนั้นถ้ากกตไม่ตอบพรรคอนาคตใหม่มานะครับเราจะยื่นเรื่องตัวนี้ไปที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารต่อ

อันนั้นคือความหมายแรกของตัวเลขยังไม่นิ่งนี่มีความหมายที่สองของตัวเลขยังไม่นิ่ง
คือตราบใดที่ยังไม่ได้รับรองเพื่อให้ครบเปิดสภา
คือทีนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้ สเต็ปแรก เนี่ยเข้าใจ เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ
คือ step แรกเนี่ยมันต้องมาจากตัวเลขตัวนี้ก่อน
ถ้าไม่มีตัวเลขตัวนี้มันคุยถึงสเต็ปนั้นไม่ได้
ใครจะไปรู้ได้ว่าใบแดงใบเหลืองใบส้มใบอะไรจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ ค่ะ
อย่างแรกต้องปกป้องเสียงของประชาชนก่อน
ตอนนี้เสียงของประชาชนยังไม่ได้รับการปกป้องเลย
ดังนั้นสเต็ปแรกก็ต้องผลักดันตรงนี้
ส่วนที่คุณจอมขวัญเกรงกังวลเรื่องที่ว่าจะมีการใช้
ผมใช้ใบแดงใบเหลืองใบส้มใบดำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
แล้วก็บิดเบือนผลการเลือกตั้งหรือเปล่า
ทำให้คะแนนของพรรคอนาคตใหม่ ลดลงหรือเปล่า
อันนี้เราเชื่อว่า ก็ต้องปกป้อง
เราเชื่อว่าเราก็ต้องต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม
แต่นั้นอยู่ในอำนาจกรกตนะคะถ้ามันสงสัยว่าทุจริตถ้ามีคนทำ
มันก็เลือกตั้งใหม่คือใบต่างเหล่านี้คืออยู่อำนาจกรกตนะคะ
ซึ่งก็แปลว่าทุกพักยังไม่นิ่งหมดเลย
ใช่ใช่ เพราะคำร้องเพียบเลย
บอกว่าเป็นไปได้แต่แต่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้
จำเป็นที่จะต้องจับตาแล้วก็ต่อสู้เป็นรายเขตไป เป็นรายเขตไป ค่ะ
นะครับแน่นอนที่สุดเวลาเรามองเรื่องนี้มันต้องมองสองอย่าง
ความผิดปกติจากการเลือกตั้งครั้งนี้มองเป็นรายเขต
กับมองความผิดปกติในเชิงระบบ
ผมว่ามีทั้งสองอย่างซึ่งประชาชนต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับ
ในขณะเดียวกันการออกใบแดงใบเหลืองใบส้มใบดำอะไรต่างพวกนี้
เราเองในฐานะพรรคการเมืองก็ต้องปกป้องความบริสุทธิ์ยุติธรรมของเรา
พรรคอนาคตใหม่ยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่าพรรคเราไม่มีการซื้อเสียงแน่ๆ

ดังนั้นเราก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ของการเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
ของผู้สมัครสอสอของพรรคอนาคตใหม่
ตอนนี้เนี่ยเราใช้การแถลงข่าววันนี้เป็นหลักก่อนนะคะใน
ในการตั้งคำถามคือตอนนี้ตัวเลขที่รวบรวมเนี่ยใช้
วันนี้สองร้อยห้าสิบห้าที่นั่ง

โดยเป็นของอนาคตใหม่เท่าไหร่คะ ค่ะ เอ่อแปดสิบห้า

คุณไม่ควรมีคำตอบสิคะ

ตัวเลขตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้อง

นะครับดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนมันตัว

บัตรดีบัตรเสียเท่าไหร่นะครับ อืม

ถ้าจะปลดล็อกเรื่องนี้ได้

คือกกตต้องเปิดผลการเลือกตั้งทันที

ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เปิด ไม่ไม่เปิด

นี่คือเรื่องที่ประชาชนสงสัยกัน
รอมาตั้งแต่เจ็ดสิบสองรออีกเจ็ดสิบสองไม่ได้เหรอ
นี่ไงฮะยิ่งช้าทำให้มันมีโอกาส
เกิดความทุจริตมากขึ้น

ยิ่งช้าอาจจะทำให้มีการบิดเบือนตัวเลข
เพื่อพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง

ส่วนพรรคอนาคตใหม่ก็ได้ทำเต็มที่ที่เราพยายามทำแล้ว
ในเขตที่มีความไม่ปกติรายเขต

รายเขตนั้นก็ได้มีการยื่นคำร้อง

เลือกใหม่นะครับมันอาจจะนำไปสู่การเลือกใหม่เป็นหน่วย
เลือกใหม่ทั้งเขตหรือจัดการเลือกตั้งใหม่

ก็ต้องฝากภาคประชาสังคมด้วยว่า

ถ้าไม่ขยับไม่กดดันอะไรเลย
นะครับยิ่งช้ายิ่งนานทุกวันที่ผ่านเลยไป

ในการที่เสียงของประชาชนจะถูกบิดเบือน
ในทุกวันที่เดินไปนะครับ
ดังนั้นข้อเรียกร้องของเราในวันนี้

ยิ่งช้ายิ่งมีโอกาสให้คนบุคคลบางกลุ่มบางฝ่าย
บิดเบือนเสียงตัวนี้เพื่อพรรคใดพรรคหนึ่ง

นี่ฉันมีสองสามคำถามแบบแบบ ครับเชิญครับ

สมมุติว่าต่อให้มีการแถลงข่าวกันวันนี้
สุดท้ายถ้าพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาล

เดี๋ยวถ้าอยู่ไม่ได้ครึ่งปีปี
ครึ่งก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ก็ปกตินี่คะคุณธนาธร
ทำไมเราก็เราก็สู่เข้าสู่ร่องทางนี้แล้วนี่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวสุดท้าย
ก็เลือกตั้งไง คือผมผมคิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้อนาคตของประเทศไทย
อยู่ในมือของโชคชะตา จากนี้จนถึงการมีรัฐบาล
เรายังเป็นคนกำหนดอนาคตได้ เรายังมีส่วนในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยได้
อย่าเพิ่งยอมแพ้ ทำให้ดีที่สุดหยุด ทำให้ดีที่สุดเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
นะครับถามว่าเป็นอะไรไหม ถ้าเขากลับมาถามว่าจะเดินยังไงต่อไป
ก็ต้องบอกว่า ถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆ พรรคอนาคตใหม่ก็บอกแล้ว
ว่าเราตั้งขึ้นมาเพื่อสู้ระยะยาวไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งนี้
รณรงค์ต่อทำงานต่อถ้าต้องเป็นฝ่ายค้าน ก็ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่
ให้สมกับที่ได้รับความศรัทธาจากประชาชน
ขณะเดียวกันองคาพยพของพรรคที่ไม่ได้อยู่ในสภา
ก็ทำงานต่อรณรงค์อย่างหนักแน่นให้ประชาชนเห็นถึงข้อเสีย
ของการสืบทอดอำนาจให้ประชาชนตระหนักถึง
ความบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็รณรงค์อย่างต่อเนื่อง
เพราะเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าเราจะแพ้ชนะกันที่
ที่การเลือกตั้งครั้งนี้ เรามองเกมยาว ดังนั้นถ้ารูปแบบมันออกมาเป็นอย่างนั้นจริง
พรรคอนาคตใหม่จะทำงานอย่างต่อเนื่องอย่างที่สัญญากับประชาชนไว้
ไม่ใช่ทำงานเฉพาะเลือกตั้งลบสามเดือนไม่ใช่
ตั้งแต่ เมษายนเป็นต้นไป ประชาชนจะได้เห็นการทำงาน ต่อไป
ของอนาคตใหม่ทันทีสำหรับองค์คาพยพที่ไม่ได้อยู่ในสภา
ขอนิดนึงไม่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ระบบเลือกตั้งอย่างไร
หรือการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรก็แล้วแต่
หรือมีลูกละนาดอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนวันที่ยี่สิบสี่กี่ครั้งก็แล้วแต่
รู้สึกไหมคะว่าอนาคตใหม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าวันที่ยี่สิบสี่
ถ้าไทยรักษาชาติยังอยู่อนาคตใหม่อาจจะมาไม่ถึงตรงนี้
ปฏิเสธไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคะแนนที่เกิดจากไทยรักษาชาติ
ส่วนหนึ่งไหลมาที่อนาคตใหม่ปฏิเสธไม่ได้แต่อันนี้มันเป็น
ถ้ามันเป็นอีฟที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้เพราะเราเห็นบางจังหวัด
อดีตผู้สมัครไทยรักษาชาติก็บอกว่าให้ไปโหวตโน บางจังหวัดก็โบย
บอกว่าสนับสนุนคุณเสรี ดังนั้นมันมัน quantify ไม่ได้ ค่ะ
คือมันวัดผลในเชิงปริมาณไม่ได้ว่าได้มาเท่าไหร่
แต่ถ้าถามว่ามีส่วนมาไหมก็ต้องบอกว่ามีส่วนมา
อันนี้อย่าปฏิเสธข้อเท็จจริงก็ต้องยอมรับกันมีส่วนมา
แต่ก็ต้องพูดอย่างนี้แล้วก็ต้องใส่เชิงอัดไว้ด้วยว่า
มีหลายเขตที่พรรคอนาคตใหม่ชนะ ชนะเพื่อไทยนะครับ
มีหลายเขตในประเทศไทยที่เราชนะเพื่อไทยนะ
ก็ต้องใส่เชิงอัดตรงนี้ไว้ด้วยดังนั้นถามว่าได้ประโยชน์บางส่วนไหม
ได้ประโยชน์บางส่วนแต่ถึงไม่มีไทยรักษาชาติ
มันก็มาใกล้เคียงกับตรงนี้มากอยู่แล้ว
ถามว่าทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นผมก็ต้องบอกว่าผลของผลการเลือกตั้งนะครับ
เหตุผลเพราะว่าเราไปเดินตลาด
ตลาด ตั้งแต่วันที่ไม่มีใครรู้จักพรรคเลย

โน่นพาราดอนมาแล้วพาราดอนมาแล้ว

จนถึงเราเห็นการพัฒนามาเรื่อยว่า

มีคนที่รู้จักเรามีคนมาสนับสนุนเราเยอะมาก

ดังนั้นดังนั้นก็ต้องบอกว่า

ส่วนสิ่งที่พักอนาคตใหม่หรือทุกพัก

จะเป็นไปตามที่เขาพูดไว้ไหม

คะ หมดเวลาแล้วนะ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คุณ สวัสดีครับ

คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ